เรื่องนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากจีน
หดหายไปในช่วงเวลาที่ผ่านมา
เริ่มมีอาการกระทบต่อธุรกิจภาคการท่องเที่ยวเยอะแล้วครับ

ได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับวงการท่องเที่ยว
ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นพวกรถเช่า

จังหวัดท่องเที่ยวอย่างภูเก็ต
ตอนนี้ยอดจองแขกใหม่หายไปอย่างเห็นได้ชัด
พัทยาหัวหินเหมือนกันหมดครับ
เริ่มส่งผลอาการแล้วว่า
ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ปล่อยไว้อย่างนี้
อาจจะลามไปถึงจนสิ้นปีนี้
ตัวเลขนักท่องเที่ยวก็ไม่ดีขึ้น
แล้วถ้าลามไปถึงไตรมาสแรกของปีหน้า
ยังมีอาการอย่างนี้อยู่

กิจการที่เกี่ยวข้องกับวงการท่องเที่ยวหลายประเภท
อาจจะต้องลดคน

อาจจะถึงขั้นปิดกิจการ
อาจจะถึงขั้น ลด เงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องค่าจ้าง

แล้วจะกระทบต่อเศรษฐกิจในภาพรวมแน่
วันก่อนผมได้คุยกับนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยว
หรือที่เรียกกันว่าแอตต้า คุณวิชิต
คุณวิชิตบอกผมวันนั้นว่า
สิ่งที่สมาคมและคนในวงการ เสนอให้รัฐบาล
และรอคำตอบอยู่ในขณะนี้

เอาประเด็นสำคัญสำคัญเช่น

ประเภทที่มาทำเอาปลายทางเนี่ย
คือมาทำเอาที่สนามบินสุวรรณภูมิของเราเนี่ย

เขาทำมาจากเมืองจีนประเทศเขา
อันนั้นจ่ายเงินประมาณพันบาท
แต่ถ้าประเภททำทางโน้นไม่ทัน
มาทำเอาที่สนามบินลงเครื่องแล้วมาทำ
จะต้องจ่ายเงิน สองพัน บาท
แล้วก่อนหน้านี้ก็จะมีว่ามีค่าทิพย์

ค่าทิพย์ที่ว่านี้ก็คือบริษัทนำเที่ยว
เขาบอกว่าเขาจะเอาไปให้เจ้าหน้าที่
เพื่ออำนวยความสะดวกเป็นกรณีพิเศษ
นักท่องเที่ยวก็เจอเข้าไปอย่างนี้
คุณวิชิตที่เป็นนายกสมาคมแอตต้าบอกว่า
เงินสองพันบาทเนี่ย ยกเลิกได้ไหม
เงินทิพย์สองร้อยสามร้อยที่จริงไม่มาก
แต่ว่าพลตบตรีสุรเชษฐ์หักผ่าน
ประกาศแล้ววันแรกที่มาดำเนินการเรื่องนี้
เอาป้ายไปปักไว้ที่สนามบินสุวรรณภูมิ

วันนี้ก็มีข่าวดีมาครับ
ว่า พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน

ว่าที่ผู้บัญชาการ ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ได้นำเสนอถึง ฝ่ายที่เกี่ยวข้องในรัฐบาล
ว่าให้ประกาศยกเลิก
เงินค่าทำวีซ่าปลายทางแบบนี้ ไปสองเดือน
ดูซิว่า สองเดือนนี้
ตัวเลขนักท่องเที่ยว จีนที่หดหายไปเนี่ย

แต่ว่าอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์

เรายินดีต้อนรับเขา
เราจึงมีมาตรการพิเศษให้

เฉพาะนักท่องเที่ยวจีนเท่านั้น

ผมเข้าใจว่าวันสองวันนี้

ก็จะประกาศ มาตรการนี้ออกมา

ที่นักท่องเที่ยวเขากังวลมากก็คือ
เขาไปโพสต์กันในไลน์ว่านัก
ท่องเที่ยวจีนมาเมืองไทยแล้วเนี่ย

มาตรการเรื่องรถเรื่องเรือ

คนของเขาก็มาเจ็บมาตายที่นี่

ร่วมกับกรมการขนส่งทางบก

อะไรที่เกี่ยวข้องกับกิจการทางเรือ
กวดขันเป็นกรณีพิเศษ

แล้วก็จะเอาผิดกับเจ้าหน้าที่

บอกจีนบอกมาเถอะ

พอมาเป็นผู้บัญชาการ

ให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ย

มิจฉาชีพที่แฝงเข้ามาในรูป

ก็มาใช้ประเทศไทย
เป็นฐานในการทำมาหากิน

อันนั้นก็เป็นหน้าที่ของตำรวจตม.

เสียชื่ออันนี้เป็นหน้าที่ของตำรวจตมด้วย
สรุปก็คือว่า มาตรการที่กำลังจะเกิดขึ้น
เรื่องการ งด เงิน สองพัน บาท
สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาทำวีซ่าปลายทาง
อันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าจะได้รับการตอบสนอง
เริ่มแรกทดลองสองเดือนก่อน

ของนายกสมาคม แอตต้า
ที่บอกว่าวีซ่าประเภท หนึ่งพัน บาท
ที่เขาต้องทำมาจากเมืองจีน
ประทับตรามาเมืองไทยได้หกเดือน
แถมให้เขาได้ไหม ว่า

เออมาครั้งแรกถูกใจ

ตามมาอีกเป็นครั้งที่สอง

ฉะนั้นจะเห็นว่าขณะนี้
เราทำงานเชิงลุกแล้วนะครับ
ที่จะเอานักท่องเที่ยวให้กลับคืนมา

ต้องเน้นว่าช่วงระยะเวลาอันสั้นด้วย
เพราะถ้าปล่อยลากยาวไปมากกว่านี้
เกิดมีนาเมษาไตรมาสสองแล้ว

ส่วนความรู้สึกที่ว่ามาเมืองไทย
มาเจอไข้หวัดนก

อันนี้ก็พยายามคลี่คลายแล้วว่า

แต่เรื่องหนึ่งที่คนไทยควรจะต้อง

แล้วก็หลุดเข้าไปทางเขา

รังเกียจเดียดฉันนักท่องเที่ยวชาวจีน

หนวกหูไม่มีระเบียบ

อันนี้ คนไทยหยามหมินเขา
คนไทยไม่ต้อนรับเขา

ถ้าตัวเลขนักท่องเที่ยวยังหดหายอยู่อย่างนี้
มันจะส่งผลกลับมาถึงเศรษฐกิจภาพรวม
เราที่ไม่รู้อิโนอิเนกับเขาด้วยนี่แหละ

เพราะเมื่อเงินมันหายไป
เงินมันตึงเงินมันหายไป

วันนี้ก็เอาข่าวดีมาฝากครับว่า
ตกลงแล้วรัฐบาลกำลังจะประกาศยกเลิกวีซ่าประเภทที่ว่ามาทำเอาปลายทางเนี่ย สองพัน บาท
คาดหวังว่า คงจะได้รับการ ขานรับ จากนักท่องเที่ยวจีนดีขึ้นกว่านี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ
ค่ะ เพราะว่าจริงๆนักท่องเที่ยวที่ลดลงก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ ด้วยนะคะ
กระทบหลายภาคส่วนจริง สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้ที่หายไปนะ
ฮะ ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะ ก็หวังว่ามาตรการนี้จะสามารถ ช่วยอะไรได้บ้าง ครับ
ครับ เรายินดีต้อนรับคนจีนกลับมานะ มาเที่ยวบ้านเรานะฮะ